สวัสดีค่ะ ครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ ใช่ครับ
วันนี้ผมว่าเน้นเลยเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางเข้าสู่หน้าหนาวอยู่พักนึงแล้วนะ
แต่ประเทศไทยหน้าหนาวไม่มีอยู่จริง
มันมาแวบไปแวบมา เออแต่ว่าหนาวเนื้อห่มเนื้อต้องให้มันจะได้หายหนาว ครับ เออ

ก็จะบอกว่าถ้าอากาศหนาวเราก็ต้องดูแลสุขภาพ
โดยเฉพาะมันใกล้แล้วไงใกล้ที่จะอุณหภูมิลดลงไปอีก
จริงดิใช่ไหมเพราะว่าช่วงที่แบบว่าใกล้สิ้นปีมันจะหนาวจริงแล้วนะ
งั้นเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยจูด้งให้ส่งมาพูดคุยเรื่องของอากาศกันนิดนึง
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ สามารถ add ไลน์ได้ที่ ไลน์ แอทไทยรัฐหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ส่งฟรีนะครับ

คุยกันหน่อยเรื่องของสภาพอากาศไหนก็คุยเรื่องของอากาศ
เริ่มกันที่เรื่องนี้กันเลยเกริ่นกันเอาไว้แล้วเนาะเรื่องของอากาศหนาว มันจะมาจริงหรือเปล่าไปดูกันหน่อยครับ ค่ะ
เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับว่าทางอุตุเนี่ยเขาก็เตือนเลยนะบอกว่าให้หยิบเสื้อหนาวในตู้เสื้อผ้าของคุณมาปัดฟงปัดฝุ่นจะ ซักสักรอบก็ดีอืม

ออกมาใช้ออกมาใช้ เพราะว่าทางอุตุนิยมวิทยานะครับเขาพยากรณ์อากาศช่วง วันนี้จนถึง สิบ ธันวาคม เขาบอกว่าความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น

เขาบอกว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนเนี่ยยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและประเทศอ่า ยังไงดีล่ะ

บริเวณทะเลจีนใต้รวมไปถึงประเทศไทยของเราตอนบนก็จะได้รับอิทธิพลด้วย
นั่นทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าพูดง่ายๆเช้าจะเย็นหน่อย มีหมอก ด้วย อ๋อ
แต่กลางวันร้อนตับแดดแล้วก็ตอนเย็นก็จะเย็นเย็นอีกทีครับเขาบอก
มีลมตะวันออกระดับบนเนี่ยนะฮะที่พัดปกคลุมตอนบนเนี่ยทำให้เกิดฝนตกเล็กน้อย
นั่นทำให้ช่วงนี้ก็อาจจะยังมีฝนตกบ้างนะครับ
หลักก็คือทางภาคใต้ภาคใต้เนี่ยยังไงก็ฝนมาอยู่แล้ว
ขณะที่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมก็จะมีมวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงอีกระ

นั่นทำให้อุณหภูมิลดลงและมีลมแรง
ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือลดลงเนี่ยสักประมาณ สองถึงสี่ องศา
คือลดลง สองถึงสี่ องศาแต่ว่าไม่ใช่ว่าอุณหภูมิ สองถึงสี่ องศานะ

ลดลง ลดลงนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ส่วนทางภาคเหนือและภาคตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงภาคกลางและกรุงเทพจะลดลง๑๓องศา
เพราะฉะนั้นเนี่ย อุณหภูมิที่จะมีจะได้พบเจอกันนะสัก สามสิบถึงสี่สิบ ได้มั้ง
อาจจะเกือบสี่สิบแหละแต่ผมว่าน่าจะสามสิบกว่า

เออน่าจะยังร้อนอยู่ในช่วงกลางวันแหละ
แต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นคุณจะได้สัมผัสอากาศหนาวบ้างเท่านั้นเอง
อ่าโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะคะ
พื้นที่ที่มีต้นมงต้นไม้ทะเลภูเขาแบบนั้นนะคะ
ก็จะอากาศเย็นหน่อยยังไงดูแลสุขภาพเอาไว้
เพราะว่าอากาศมันก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่แบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด
ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน

เพราะว่ามันก็จะมีเชื้อสายพันธุ์ใหม่กลายพันธุ์ใช่ไหมคะ
หลายคนเกิดคำถามขึ้นมาแล้วฉันจะฉีดได้หรือยัง
มีวัคซีนใหม่มาไหมฉีดเมื่อไหร่ดี

ดีเลยค่ะนี่แหละกำลังจะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่า
มันดียังไงมีประสิทธิภาพแบบไหนบ้างค่ะ
ทางองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ
ก็อนุมัติให้มีการใช้วัคซีนโควิดรุ่น
นอกจากอเมริกาแล้วนะก็ยังมีแคนาดา
มีอังกฤษออสเตรเลียแล้วก็สิงคโปร์
อนุมัติให้ฉีดวัคซีนรุ่นนี้แล้วเหมือนกัน

มารู้จักกันหน่อยประสิทธิภาพของวัคซีนรุ่นใหม่นี้เป็นยังไง ดรอนันต์จงแก้ววัฒนาผอวิจัยกลุ่มนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการไบโอเทคสวทชนะคะ ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยว มันดียังไง ครับ
กับการศึกษาในประเด็นนี้เอาไว้ว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นสูตรใหม่เนี่ย
สามารถทำให้ภูมิที่ยับยั้งไวรัสสายพันธุ์กลุ่มโอมิครอน
ได้มากกว่ากลุ่มที่กระตุ้นด้วยวัคซีนสูตรเก่า

โดยภูมิถูกกระตุ้นจากก่อนฉีดขึ้นมา สิบสาม เท่า

ในขณะที่วัคซีนสูตรเก่าเนี่ยนะคะ
จะกระตุ้นขึ้นมาได้ประมาณสามเท่า

คือถ้าเป็นวัคซีนตัวเก่าเนี่ย
มันอาจจะไม่สามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่
คือไอ้พวกสายพันธุ์ใหม่มันมีแยกย่อยเยอะ
แล้วมันหลบเลี่ยงภูมิ

เพราะฉะนั้นวัคซีนสูตรใหม่มันก็จะต้องมีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับวัคซีน

ถูกต้องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
ทางคุณหมอเขาก็แนะนำว่า รอไปก่อนรอ ตัวใหม่นี้เข้ามานะ คะ ยังไง อุ้ย เออเออเออ
เพราะว่ามันจะได้ฉีดแล้วก็กระตุ้นภูมิได้มากขึ้นนะคะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าใครจะฉีดอันเก่าแล้วไม่ดีเลย
ไม่ใช่นะก็ยังช่วยกระตุ้นภูมิช่วยป้องกันได้ประมาณหนึ่ง
เพียงแค่ประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้ใหม่ล่าสุด
คิดซะว่าถ้าคุณยังไม่เคยได้รับวัคซีนหรือว่ารับมาแค่สักเข็มสองเข็มอะไรอย่างนี้
ถ้าได้วัคซีนที่เรามีกันอยู่ในประเทศเนี่ย
เพิ่มเติมเป็นเข็มบูสเตอร์มันก็เหมือนการปูพรมปูพื้นเตรียมร่างกายให้พร้อม
แล้วเมื่อได้รับวัคซีนตัวใหม่ล่าสุดที่ต่างประเทศเขาเริ่มใช้แล้วเนี่ย
พอได้มาปั๊บร่างกายมันจะได้ปรับได้
เออค่อยเพิ่มประสิทธิภาพไปเหมือนที่บอกไปว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะได้รับสักสี่เข็ม
เพราะฉะนั้นใครแค่สองอยู่เออไปเติมสามเติมสี่ก่อน

คุณผู้ชมครับหลายคนได้ยินข่าวมาว่าสามารถสแกนจ่ายค่าปรับ

เคยได้ยินไหมหลายคนสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่า

นี่ครับเรื่องนี้นะฮะจากกรณีที่คนเนี่ยแชร์กันมันเยอะมาก
เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นกลงของมิจฉาชีพหรือเปล่า

ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเขาก็เลยไปตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดแล้วบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จจริงๆแล้วสามารถจ่ายได้นะ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ชี้ ครับ
แจ้งว่าภาพที่เห็นในรูปเนี่ยเป็นเป็นใบสั่งจริงนะครับแล้วเวลาจ่ายเนี่ยเหมือนกับสมมุตินะฮะ
เราไปแบบทับเส้นจอดทับเส้นแล้วมีใบสั่ง
เขาก็จะเอาบัตรประชาชนเราไปเสียบในเครื่อง
เอาจริงๆแล้วสามารถสแกนได้นะครับนี่นะครับ
หรือว่าคุณผู้ชมหลายคนอยากจะเช็คข้อมูลนะฮะ

ก่อนนี่คือปัญหาของคนที่ถูกใบสั่ง
คือจะต้องไปจ่ายที่ที่สำนักงานอะไรนะที่สอนอถูกไหม

ไม่ได้ไปสนีไปทำไมที่ไปสนีแล้ว ไปสอนอ

อยู่ในเขตพื้นที่ เออ

ยโดนถูกไหมเคยโดนใบสั่ง
อืมดิฉันยกด้วยได้ไหม ก็โดนเหมือนกัน

ก็จะมีให้เราสแกนแบบนี้ผ่านมือถือเลย
ก็สะดวกดีนะคะแต่ที่สำคัญคืออย่าทำผิดดีกว่า
ไม่ต้องจ่ายนะคะถูกต้องค่าปรับก็โหดอยู่
ไหนก็พูดถึงเรื่องของใบทรงใบสั่ง

ยังไงดีให้หลับข้างทางเหรอ

ก็แน่นอนล่ะก็มีพี่แท็กซี่คนหนึ่งเขาไปหลับข้างทาง

ชนิดที่ว่าคนไปเคาะกระจกข้างไม่ยอมตื่น
กลัวเป็นอันตรายเดี๋ยวจะหลับแล้วก็หลับไม่ตื่นเอานะครับ โดม เป็นไง หลับนานยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ไปหาเพื่อนเพื่อนที่ไหนตรงไหนเอาบอกถูกถึงให้ไปบอกไม่ถูกไม่ให้ไปมันอันตราย จะมาหาเพื่อน

เพื่อนที่ไหน เอางี้ว่าตรงเนี้ยจอดอยู่ไหน
อ่ามองทิศก่อน จำได้ไหม ฮีโน่ก็ป้ายมันก็ฮีโน่แต่ฮีโน่ไหน อยู่ฮีโน่ครับ
ไหน เอาเอาดีๆว่า
เราเมาดูแล้วเมามันไปไม่ไหว
เอาดีๆถ้าจำได้บอกหลักถูกจะให้ไป
เอามาให้ดูอย่างนี้เป็นห่วงกันนะไม่ได้มาประจานกันนะแล้วที่พูดคุยกันอยู่เนี่ย
คุณนักข่าวเขาเห็นแล้วว่ารถแท็กซี่คันนี้
จอดข้างทางเปิดไฟกระพริบแล้วสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้ ตัวคนขับหลับแบบหลับลึกเลยครับ อ๋อ

เป็นอันตรายจริงนะมันหลับแบบหลับไม่ตื่นได้เลยนะ
กับการสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้แบบนี้
เพราะอากาศภายในมันไม่ได้หมุนเวียน
แล้วพอมันไม่มีออกซิเจน ตายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องมาเคาะเรียกแล้วเคาะเรียกก็ไม่ยอมตื่นอะ ครับ
สุดท้ายเอ้าปลุกขึ้นมาได้สำเร็จ ค่ะ
คุณผู้ชมดูกันไปนะครับที่บริเวณตรงนี้คือถนนเทพรัฐ
ช่องคู่ขนานขาออกพื้นที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาครับงานนี้มากันเพียบเลยครับ
เป็นงานใหญ่เลยฮะเพราะว่าแท็กซี่คันนี้จอดริมข้างทาง
แล้วก็หลับแบบนี้คือถ้าง่วงหรือว่าเมาแล้วยังไงจะพักข้างทาง
อันนี้ไม่ว่ากันหรอกครับ ก็ควรจะต้องไปหาสถานที่ที่มัน ก็พอได้
ทางที่ปลอดภัยหรือไม่ก็ปั๊มน้ำมันละกัน ถูกต้องครับคุณชีสา
แต่มาจอดข้างทางที่รถมันใช้ความเร็วแบบนี้อันตรายนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องมาช่วยช่วยกันนักข่าวก็ช่วยด้วย
ช่วยกันเรียกให้กับพี่คนขับคนนี้ให้ตื่นขึ้นมาอะสรุปว่าตื่นมาแล้ว
ก็นั่งคุยกันอยู่สักพักนะว่าจะไปไหนอะไรยังไง พี่คนขับแท็กซี่คนนี้ก็ยังไม่ไหวยัง สลึมสลือ งงงงงงงไปหมด อ้าวไม่สามารถตอบได้ว่าจะไปไหนแต่ พูดคำเดียวว่าจะไปหาเพื่อนแต่ก็ยังบอกไม่ถูกอา อา งัวเงีย ค่ะ เออ เอออา

คุณเช็คประตูหน้าต่างให้ดีเพราะอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีหรือมีคนที่สติไม่ดีแอบเข้าบ้านคุณแบบคนนี้ก็ได้ค่ะ
อะสุดท้ายนะคะหนุ่มคนนี้ที่เป็นผู้ไม่หวังดีเนี่ยค่ะก็ถูกจับเลยนะคะนี่ค่ะมัดมือมัดเท้าแบบนี้แล้วก็ใส่กุญแจมือให้เรียบร้อยชายคนนี้คือนายมานะโชครักสกุลอายุสามสิบแปดปีค่ะที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเขาก่อเหตุงัดบ้านของนายสกลค่ะ มาในบ้านเขาเนี่ยนะคะก็ยังมาขโมยเงินเกือบ สองพัน บาท แล้วก็เปิดไฟเปิดแอร์นอนดูทีวี โอ้โห
อย่างสบายใจในห้องนอนของเขาอะ ทำ เนียน อะ ทำเนียนเหมือนเป็นเจ้าของบ้านแต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่ เป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยค่ะเลยไปถามเจ้าของบ้านนะคะเจ้าของบ้านบอกว่าตอนกลางวันไม่มีคนอยู่นะแต่พอเขากลับเข้ามาช่วงค่ำๆเนี่ยมาถึงเห็นบ้านเนี่ยเปิดไฟเอางงสิเนี่เป็นเป็น เจ้าของ บ้าน เหรอ ไม่ใช่นะ ปิดไว้ตอนไหนเอ๊ะหรือลืมปิดหรือยังไงนะคะแล้วก็เห็นประตูบ้านมีร่องรอยถูกงัดและได้ยินเสียงทีวีดังมาจากใน
แล้วเริ่มตังหิดใจค่ะก็เลยค่อยมองลอดช่องประตูที่พังเนี่ยเข้าไปดูข้างในเห็นชายแปลกหน้าอยู่ในบ้านแล้วก็หายไปในห้องนอน
คุณสุกลตกใจก็เลยรีบแจ้งกำนันและผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ตะโกนนะคะให้ผู้ชายคนนี้รู้ตัว
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยรีบบุกเข้าไปในบ้านมัดมือมัดขาเอาไว้แบบนี้ ระหว่างที่รอสอบถามเนี่ยนะคะ ก็มีการได้พูดคุยอะค่ะว่าทำไมถึงบุกเข้ามาในบ้านคนอื่นแบบนี้
นายมานะโชคบอกไปตอบแบบยิ้มยิ้มว่า บ้านหลังเนี้ยถูกศาลยึด แล้วเขาก็เข้ามาบ้านหลังนี้ตามศาลสั่ง ว่า เอ้า
เอ้าคุณเป็นใครทำไมมาทำแบบนี้ หรือสารตายายแถวบ้าน สารอะไรสารไข่ฝงหรือเปล่า ไม่ใช่แล้วมาในลักษณะอย่างเงี้ย สุดท้ายนะคะสืบสาวราวเรื่องไปมาเพราะผู้ชายคนนี้เมายาค่ะ
เพราะเราไปเจอยาบ้านสองเม็ดที่เขาพกมาเนี่ยคุณแล้วก็พูดจาแบบวกวนเหมือนคนสติไม่ดีนะคะสุดท้ายแล้วค่ะก็ต้องถูกจับไปแหละเพราะว่าความผิดตามตาแบบนี้นะคะก็ต้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นคนอันตรายนะคะไม่รู้เหมือนกันนะถ้าหากว่าเจอกับตัวถ้าถ้าเราเจอกับตัวของเราอ่ะนะคะจะรู้สึกยังไ
ที่เขาตกแต่งตัดแต่งอะไรอย่างนี้
พวกเพิ่มขนาดไปดูกันหน่อยฮะ

คุณผู้ชมฮะทางตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำผิด
ความผิดที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่า
ปคบพร้อมด้วยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย. ไป
เยอะเลยฮะนำกำลังไปจับกลุ่มนายอภิชาติอายุสี่สิบเอ็ดปี
ไปถึงห้องพักของเขาเลยนะฮะอยู่แถวประเวทกรุงเทพนี่แหละ
ยึดของกลางมาได้เป็นพวกยาเวชพันธ์เครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์
ในการผ่าตัดรวมสักยี่สิบห้ารายการนี่เข็มเข็มเห็นเข็มนั่นไหม
แล้วสักพักคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันกลมๆคล้ายๆกับมุก
นั่นแหละตกแต่งสปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หลัง
เปรียบเทียบเหมือนแต่งรถเลยเนาะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ
นายอภิชาติยอมรับเลยเขาคือหมอเถื่อน เถื่อนจริง อุ้ย
เสริมซิลิโคนและฉีดฟิลเลอร์ ฉีดตรงไหน อืม ค่ะ
ตรงเจ้าโลกนั่นแหละครับ โอ้โห เอ้ย เหรอ อุ้ย
กล้าทำนี่ไง โอ้โห มันมีคนที่เขาก็สนใจนี่
มันบอบบางนะมันต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะ
ก็ไม่ถูกต้องไงเนี่ย อย่าไปอย่าไปทำเลยสงสาร
เขาบอกว่าคนที่เคยมารับบริการกับเขาเนี่ยมันเกิดอาการอะไร
อักเสบบ้างติดเชื้ออย่างรุนแรง
น้ำหนองมันไหลออกมาเลยนะเราขอใช้ภาพที่แบบเป็นภาพแบบอุปมาอุปมัยนะ
ไม่ได้ฉีดกล้วยอะไรอย่างนี้หรอกนะแต่มันฉีดอย่างอื่นนะคุณผู้ชม

ไม่แข็งเลยครับใช้การไม่ได้เลย
นั่นแหละมันจะทำให้กลายเป็นว่าโรคซึมเศร้าถามหาเลยนะ
แสดงว่าหนักยิ่งกว่ามีหนองไหลปั้นกั้นปัสสาวะไม่อยู่อีกนะ
มันจะมีแต่โรคต่างถาโถมเข้าใส่เลยล่ะครับ
นายอภิชาติหมอเถื่อนคนนี้นะฮะสารภาพว่าตัวเองจบการศึกษาระดับปริญญาตรี
แต่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แล้วไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม
จะให้เรียกว่าหมอเถื่อนยังไม่อยากจะเรียกเลยเอาจริง
เพราะว่า ไม่ใช่หมออะ อืม ทำได้ยังไงเ ออต้องมาทำแบบนี้มัน ผิดเลยอะ
คือเขาเนี่ยอาศัยว่าเคยทำงานเป็นผู้ช่วยหมอในคลินิก
เขาบอกว่าเลยมีความรู้ตรงนั้นบ้างก็เลยมาเปิด
แล้วลูกค้ามาติดต่อนัดหมายกันก็จะไปทำการผ่าตัด
ที่โรงแรมม่านรูด หรือว่าห้องพักรายวันครับ

ครั้งหนึ่งไม่ใช่ถูกนะ หมื่นห้าถึงสองหมื่น เท่าไหร่ฮะ โห
ประเด็นคือว่าไปทำที่ห้องพักโรงแรม
ปกติการผ่าตัดมันต้องผ่าตัดในห้องปลอดเชื้อนะ นี่ไง ถูก
คือคนที่ไปขอรับบริการก็เหมือนกับว่ารู้ทั้งรู้
ว่าเนี่ยหมอเถื่อนก็ยังจะเสี่ยงก็ยังจะทำ ฮะ
นายคนนี้บอกว่าทำมาแล้วห้าปี
คุณคิดแล้วกันว่าจะมีผู้มารับบริการ
กี่คนแล้วฝังไปแล้วกี่มุกโอ้โห
มุกแบบนี้ไม่อยากให้ฝังเลยนะไม่ขำนะอย่างนี้

ขับไม่ออกแล้ว
เอาเบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับนายอภิชาตินะฮะ
ในความผิดฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ขายยาที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาและขายเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็โดนไปหลายข้อหาเหมือนกัน

ไม่ใช่แค่ฝั่งมุกหรอก
จริงหมอเถื่อนที่ทำศัลยกรรมเสริมความงามต่าง

ใช่อาจจะทำให้เกิดผลเสียกับเราก็ได้
เปลี่ยนบรรยากาศนะไปเติมพลังกันดีกว่า
เนอะไปหาอะไรอร่อยทานใกล้กรุงเทพ
วันนี้นำเสนอทะเลทอดร้านนี้เด็ดจริง
อยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
แพรววิแพรวเออนี่เลยเห็นไหมคะ
ทอดกันสดเลยแบบนี้ปลาหมึกตัวโตชุบแป้ง
กุ้ง อวบ กุ้งก็มี อ่า ปลาก็มี
ปลาไข่ปลาไข่อะ อ่าใช่นะคะตัวใหญ่โตแบบนี้เลยนะคะ
ทอดกันอย่างนี้เลยค่ะต้องบอกว่ารีบทอดหน่อย
เพราะว่าคนสั่งจองล่วงหน้ากันเยอะ

ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าบางคนบอกรอนานหน่อย
แต่ก็คือ ค่าการรอคอยจริงๆนะคะ รอ
ร้านนี้เป็นร้านไม่ใหญ่นะชื่อว่าทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนค่ะ
ก็มีมากมายหลากหลายเมนูเนาะอย่างที่คุณชนะเกริ่นไปแล้วแหละ
มีทั้งกุ้งปลาหมึกนะคะแล้วก็มีปลาไข่อีกมากมายนะคะ
ตัวละสิบบาทนะสำหรับกุ้ง

ปลาหมึกทอดปลาหมึกไม่เหนียวมากนะ
มีไข่เป็นบางตัวมาแล้วแต่ธรรมชาติใช่ไหมคะ

ส่วนใครชอบหอยก็มีหอยแมลงผู้เสียบไม้นะคะ
หอยเนี่ยเป็นตัวเสียบไม้เลยไม้ละสิบบาท
ปลาทอดเป็นปลาไข่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นตัวละสิบบาทเหมือนกัน
ราคาก็ถูกเนอะนะคะ
ใครที่ชอบซีฟู้ดและชอบแบบทอดแบบนี้นะคะ
แวะไปได้ที่ท่าน้ำนนค่ะเปิดตั้งแต่บ่ายสาม
และอย่างที่บอกไปว่าต้องโทรก่อนนะ
งั้นคุณรอนานแน่เราเลยให้เบอร์ไว้ที่หน้าจอ

อร่อย อร่อยร้านนี้อร่อยมากจริงๆก็รออยู่สักแป๊บนึงแล้วรอนานไหมคะ
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นที่ไปเนี่ยคนเยอะก็จริง

ก็ไม่ต้องรอนานอร่อยโอ้โหเรียกได้ว่ากรอบมากอะ

คนหรือปลวก เออ คนหรือปลวก อะลองไปทานกันค่ะ
พาไปดูตัวตึงหน่อยตัวตึงก็ขอมันแห้ง
จะตึงขนาดไหนติดตามในช่วง

สกิดยิ้ม ผิดเข้ามา
มันแท้ ที่พอมันแท้พากัน
เป็นไงล่ะฮะ inner นี่มาเต็มเลยนะ
ดูจากท่าคอแห้งแล้วดูท่าสไลด์โอ้โหดูท่านี้

เนี่ยเต้นดีจริงเลยนะครับ
อยากจะให้มาสอนแฟนพี่เต้นเลยนะเต้นแบบนี้
เต้นแล้วแบบโอ้โหแดนเซอร์ข้างหลังอายเลยนะครับ
น้องคนนี้ครับมีชื่อว่าน้องการ์ตูนอายุเจ็ดขวบครับ
วันนั้นเนี่ยน้องเขาไปดูคอนเสิร์ตนะของคุณจ๊ะนะฮะ
ที่วัดเขายี่สานจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
พอเหมือนกับว่าน้องจ๊ะเขาเห็นว่าน้องคนนี้น่าจะแบบเต้นได้นะ
ก็เลยเรียกขึ้นมาเต้นแล้วก็เต้นดีแบบนี้แหละครับ
โอ้โหเด้งไปเด้งมาบอกเลยว่าสุดยอดจริง เออ นะ โอ้โห

วันไหนแดนเซอร์ขาดก็จ้างน้องเขาไปเต้นด้วยเลยนะ
ใช่อนาคตไกลนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับ

พาไปดูเรื่องราวของน้องคนนี้หน่อย
เขาบอกว่าโอ้ยเขาอกหักแต่อกหักแล้วเจอแบบนี้ซ้ำเติมก็ไม่ไหวนะครับ
ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ กำลังเลยกำลังเคลิ้มเลย เพราะเพลงมันเศร้าใช่
ไหมล่ะ เออเอาเอาเอาดิดิดิ เพลงมันเศร้านะ นี่เศร้าหนักกว่าเดิมเลยเพราะว่า น้ำมันกระเด็นเข้าหน้าครับ
โอ้โห
คือจากอารมณ์เศร้าเนี่ยเป็นอารมณ์โมโหขึ้นมาได้เลยนะ
ใช่ครับเหมือนกับเหมือนกับกินหมูกระทะเนาะ
แล้วมันจะมีแบบหมูที่มันนะมันจะโบ๊ะ

แล้วอยู่ดีมันโป๊ะเข้ามาเข้าที่หน้าเลย
จากอกหักกลายเป็นเอ่อเอ่อเรื่องสนุกไปเลย กลายเป็นเรื่องขำไปเลย เออขำ

นะต้องขอขอบคุณผู้ใช้ ติ๊กต๊อก รายนี้นะครับ
ใกล้วันหยุดยาวแบบนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวหน่อยละกันนะฮะ
ที่กาญจนบุรีนี่ไปล่องแพ้ล่องแม่น้ำบ่อยแบบนี้
บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากจริงครับ
ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้พาไปกาญจนบุรีกันหน่อยครับ
สองท่านนี้เคยไปร่องแพรไหมฮะ

แล้วก็กินไก่สดในน้ำ อ๋อแมว เอ้าเป็นแมวได้ไง เขาอุตส่าห์จะช่วยคุณให้เป็นสัตว์น่ารักน่ารักไง เอาเป็นแมวเอาเป็นแมวเป็นแมวเป็นแมว
แล้วกันเป็นแมวเป็นแมว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปล่องแพดีกว่า
บรรยากาศจะดีขนาดไหนติดตามในช่วง
สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือของโฮมผู้เตย

เห็นน้ำแบบนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยทางน้ำ
แต่ว่ากิจกรรมที่เราจะทำวันนี้มีอะไรบ้างนั้น
และตอนนี้เราอยู่กับไกด์นำทางของเราแล้ว

พี่ต่อครับอย่างฤดูกาลที่เหมาะสม

ก็มีช่วงหน้าหน้าหนาวแล้วครับ
หลังเดือนตุลาคมขึ้นไปอากาศจะเริ่มดีมาก
แล้วอย่างกิจกรรมที่เราจะได้ทำมีอะไรบ้างครับวันนี้

วันนี้เราไปอันดับแรกก็จะเป็นพายเรือแคนูนะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องมาซ้อมพาย
พายเรือ

ตรงนั้นจะมีควายของเราเยอะแยะเลยที่ลงมาเล่นน้ำอยู่

เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเที่ยวแรกหาดควายจะเป็นอย่างไรครับ

โอ้โหบรรยากาศดีมาก ๆ เลยทีเดียวฮะ
แล้วก็แดดไม่มีด้วยโหเย็นสบายจริงๆเลยนะครับ
ถึงแล้วครับหาดควายนี่

ตอนแรกคิดว่าจะแป๊กแล้วคิดว่าจะมาแล้วไม่เจอนี่

คือเขาก็จะลงมากินน้ำมาเล่นน้ำ

ครับต่อไปเราก็จะไปเที่ยวที่ Jungle Raft เราไปไหนฮะ

และนี่ก็คือบรรยากาศของหมู่บ้านมอนเล็ก
ที่แฝงตัวอยู่ที่ริมแม่น้ำแควน้อยนี่แหละครับ
โดยดั้งเดิมที่นี่มีชาวมอนพักอาศัยอยู่
จะเห็นได้จากยังมีบ้านไม้เก่า
รวมถึงวัดเล็กและโรงเรียนอีกด้วย
นี่ครับพอเข้ามาเราก็จะเห็นบ้านหลังแรก

เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวมอนจริงๆ
นี่มีเห็นมีชุดด้วยนะ นี่เป็นชุดลำ

ท่าแรก อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โห ท่าแรก

อันหนึ่งสองแล้วพี่ทำพร้อมหมดเลยหนึ่งสอง
โอ้ประมาณนี้นะครับ ผมทำไม่ได้พี่เขาทำสวยกว่านะครับ
แต่ว่าการผจญภัยของผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปล่องแผ่ไปเล่นน้ำ
จะสนุกขนาดไหนตามมาเลยครับ
นี่ครับอีกหนึ่งจุดที่มาถึงนั่นก็คือถ้ำผี ครับผม
ทำไมถึงเขาเรียกว่าถ้ำผีครับ มี ครับ
ข้างในมันจะมีเหมือนเป็นเป็นเป็นโลงอะเป็นไม้อะครับ
เวลาเข้าไปในถ้ำมันจะเป็นร่องเป็นร่องมันเหมือนโลงศพ
นี่ก็คือที่มาของการเรียกว่าถ้ำผีนะครับ
เดี๋ยวจุดต่อไปก็คือกินอะไรนะฮะกินนารี
กินนอนครับ ผานารีกินนอน โอ้โหเดี๋ยวนะครับนี่ฮะข้างหน้านี่คือผานารี กิน นอน นี่ฮะแล้วเวลาแดด กิน นอน ใช่ครับ
ส่องกระทบ นี่คือสวยจริง ๆ เลยครับ เนี่ยโอ้โห ใช่ สวยใช่ คือสมัยก่อนสมเด็จรห้าครับ
ท่านเคยประพาสผ่านทางนี้แล้วก็ได้ทรงตั้งชื่อนี้ไว้ว่าผานาลีหินลอย อืมนี่คือที่มาของ

ต้องบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากครับ แต่ว่าถ้าใคร
สนใจอยากจะมาเที่ยวแบบผมสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ ก็
เข้าไปดูที่เซเลนาต้านะครับ
ที่กรุงเทพเบอร์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง ห้า สี่
อย่าลืมติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว

สนุกก็เห็นเขาล่องจากที่การเนี่ย

ก็คือพายเรือหรือว่าร่องแพร่กลับ
ลอยคอมาจนถึงแม่น้ำเจ้าพญาที่กรุงเทพนี่แหละ
เกินไปไม่ใช่ครับแหม
แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะฮะบอกเลยว่าผจญภัยกว่านี้เออ

ผจญภัยขนาดไหนต้องติดตามนะครับ จ้า
คุณผู้ชมฟุตบอลโลกยังพักก่อนนะ
ให้คนที่ดูบอลเนี่ยได้นอนกันหน่อย
แต่ถ้าอยากจะลุ้นกับเราไม่ต้องพักผ่อน
เพราะว่าลุ้นได้ทุกวัน

คุณคิดว่าใครคุณก็ส่งกันมา
และอีกหนึ่งช่องทางก็คือปรายศนียบัตรออนไลน์

เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วคือสามารถที่จะเชียร์ได้ทุกที่ทุกเวลา

ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะจ๊ะครับ
แล้วก็ร่วมทายผลได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเท่านั้นนะครับ
โค้งสุดท้ายแบบนี้ส่งมาเยอะ
คุณชนะคุณจูด้ง ทีมไหนดีมันดูแล้วมันก็สูสีกันเนาะ ใช่ครับ

อังกฤษ อืมญี่ปุ่นแต่ตกไปแล้วอะ
ใช่ เชียร์ญี่ปุ่น ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาทีมอื่นแล้วกัน

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
กอดกันอยู่ดีๆโซฟกันอยู่ดีๆมีปัญหามีปัญหายังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาสนุกกันต่อค่ะ คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเด็ก
เด็กติดแม่เจอแม่ไม่ได้ก็กอดกอดกอด

ถามคำใช่แม่หนูหรือเปล่า

มันกอด มันกอดผิดคนดูดิมันไม่มองหน้าด้วย

เขินเลยนี่ ไม่ใช่แม่

นี่ไงเด็กติดแม่ เออเจอแม่ไม่ได้กอดกอดกอดเลย ครับ
แต่ที่กอดอยู่ถามจริงมันใช่แม่ของหนูจริงหรือเปล่าคะ

ดูสิลูก ก็ยังก็ยังแบบว่าคุมเคลือนะ

ก็ถ่ายคลิปนี้เก็บเอาไว้ดูแบบว่าขำเดี๋ยวเด็กคนนี้โตมาแล้วมา
เออมันก็จริงเหมือนกันบางทีเด็กเขาก็แบบไม่ทันได้เห็นชัดถูกไหมคะ
เขาก็อยากจะกอดเห็นรูปร่างอะไรเหมือนแม่ก็อาจจะ

ลากันด้วยคลิปแมวดูดขวดนมครับ

สบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ